พนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นอาชีพเสี่ยงตายต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะทำได้
มันอบอุ่นน้องใบตองคุณชิสาแต่ตอนให้อาหารมันไม่อุ่นใจเลย

พี่เขาดูสบายชิวเพราะเขามีประสบการณ์ทำมายาวนาน
คือเขาเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นที่เลี้ยงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้
มีคนแนะนำให้เลี้ยงจราเข้เป็นเงินสะสมเป็นเงินออม
เลี้ยงไว้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รวมปัจจุบันนี้ก็เกือบ ยี่สิบ กว่าปีแล้วด้วย
นะสร้างรายได้ให้พี่เขาเป็นอย่างดีแถม

พี่เขาบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่น่าทึ่งก็คือเขาเนี่ยนะให้อาหารแบบชิว
ชิวหลายคนเห็นแล้วอึ้งเลยว่าเฮ้ยพี่ไม่กลัวเลยเหรองั้น
พี่พิธีกรทั้งสามรายการตลอดข่าว
การให้อาหารนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ตามคลิปครับก็คือเราแค่ป้องกันว่า

ก็มีรังกันไว้บ้างอะไรก็บ้างแค่นั้นแหละครับ

มันอยู่ที่ความเคยชินของคนเลี้ยงด้วยครับ

อ๋ออยู่ที่ความเคยชิน
งั้นเดี๋ยวเราจะส่งคุณชนะไปทำข่าว
ที่เขาบอกว่าไม่ยากแค่ใส่รองเท้าบูธเท่านั้นเอง

คุณคุณไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
ใส่บูธแล้วจราเข้มันไม่กัด

นอกจากว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้ว

มันไม่ได้กัดขาคุณเองมันกัดรองเท้าบูธ
คุณรู้ไหมคุณพี่เขาพูดเมื่อกี้คุณไม่ได้ฟังเหรอ
อาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่มั่นคง

มีรายได้ที่มั่นคงแต่มีชีวิตที่ไม่ยั่งยืน

เป็นความชำนาญการเฉพาะบุคคลอย่าล้อ
เรียนแบบนะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะสะสมจราเข้

เพราะจะบอกว่าจราเข้เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง

อย่างไรก็ตามเราเนี่ยนะต้องขอบคุณพี่ปัญญาและภรรยามากๆเลยนะที่ให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะกับตลอดข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการเลี้ยงจระเข้
เอาว่าเดี๋ยวต้องส่งคุณชนะลงพื้นที่

เมื่อกี้คุณทิ้งเบอร์ไว้ก็เลยจะโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณชนะลงไปทำข่าวที่ฟาร์มจระเข้พี่ปัญญานะคะพรุ่งนี้เลยเหรอคะโอเคขอบคุณค่ะ โอ้โหคุณ คุณไม่ต้องโทรแล้ว คุณชนะ น้องใบตองก็โทรให้แล้ว ทำไมอะก็จะได้สร้างรายได้ไง ทำไมอะครับ ทำไมอะครับทำไมอะ
ไม่ทำไมคุณไม่ไปเอง คุณเป็นผู้ชายนะ ลองหน่อยใช่ผมเป็นผู้ชาย แต่
แต่ผมตาขาวไง
ต้องบอกว่าเฉพาะบุคคลที่มีความชำนาญเท่านั้นนะคะ